ทุกบทเพลงล้วนมีความหมายนะครับ และก็ที่สำคัญใส่เนื้อหาไว้ด้วยหัวใจของประสบกนิกรไทยนะครับ ค่ะ
และในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะคะ
ทางสำนักการสังคีตกรมศิลปากรจะมีการจัดแสดงมหรสพสมโภชตั้งแต่ช่วงเย็นของวันงานพระราชพิธีไปจนถึงวันรุ่งเช้าวันถัดมาของวันถัด มานะคะ ใช่ครับ
ซึ่งสำนักการสังคีตซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบการแสดงมหรสพได้จัดฝึกซ้อมการแสดงและเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพบรรยากาศการซ้อมที่โรงละครแห่งชาติค่ะ
นี่คือการประโคมดนตรีที่จะมีขึ้นในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรควบคุมดูแลโดยอาจารย์สามท่านนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีไทยอย่างอาจารย์บุญช่วยแสงอนันต์อาจารย์ชัยยะทางมีศรีและอาจารย์ปี๊บคงลายทองจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรค่ะ สำหรับการประโคมในครั้งนี้
ช่วงที่หนึ่งประโคมขณะที่ริ้วขบวนอัญเชิญพระโกศทองใหญ่เวียนพระเมรอบพระเมรุมาตรสามรอบและในขณะถวายพระเพลิงพระบรมศพ ส่วนช่วงที่สองนะคะจะเริ่มประโคมหลังจากถวายพระเพลิงพระบรมศพเสร็จสิ้นแล้วโดยอาจารย์ทั้งสามท่านเปิดเผยว่ารู้สึกภาคภูมิใจและเป็นเกียรติแก่ครอบครัวอย่างมากที่ได้มีโอ

การแสดงโดยอาจารย์วันธนีม่วงบุญ ผู้ชำนาญการด้านนาฏศิลป์ไทย โดยอาจารย์เปิดเผยว่าตอนนี้การซ้อม
รวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตค่ะ ผู้พาณิชย์ประมาณเจ็ดร้อยคนขึ้นสู่เรือ กราบไหว้เทวดาทั้งหลาย ไหว้เทวดาทั้งหลาย พระองค์ทรงทราบว่าเรือจะจม ปานาติ
ปาตา เวระมณีสิกขา ปะทังสมาธิยา
ฉากที่เป็นไฮไลท์เนี่ยจะมีอยู่สองฉาก
คือฉากตอนที่พระมหาชนกกำลังแหวกว่ายน้ำ
อยู่ในกลางมหาสมุทรและได้สนทนาธรรมกับนางมณีเมฆคลา
และอีกฉากหนึ่งก็คือเป็นฉากต้นมะม่วง
ซึ่งฉากนี้สำคัญเพราะว่าเป็นฉากที่ทำให้เกิด เรื่องพระมหาชนกนี้ขึ้น
ก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในบทพระราชนิพล
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ต้องบอกว่าพระองค์เนี่ยทรงสอดแทรกคำสอนไว้
เหมือนกับว่าพ่อได้สอนลูกได้สอนคนไทยทุกคน
ให้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างในละครเรื่องนี้
การแสดงมหรสบสมโพธิละครเรื่องพระมหาชนก
จะแสดงที่เวทีสองในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ